สนับสนุนโดย
แล้วก็มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม
ที่คุณผู้ชมกำลังรอคอยและทุกคนเอาใจจดใจจ่อ
ช่วยเหลือครอบครัวของเขาอยู่ในตอนนี้นะครับ
ร่วมเป็นกำลังใจกันว่าครอบครัวของ
ฟ่างจากปฐุมธานีจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และนอกจากจะได้ทุนไปต่อชีวิตที่ทางรายการได้มอบให้แล้วเนี่ยนะครับ
เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
ในช่วงกุญแจต่อชีวิต

จะมีสิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งมีเวลาดอกละยี่สิบวินาที
และภายในตู้โบนัสจะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้ด้วยครับ
ยังได้กุญแจอีกสี่ดอกไปเลย

ข้อละหนึ่งดอกซึ่งเป็นโบนัสนะฮะของรางวัลรออยู่ในตู้
แต่เราไม่รู้ว่าตู้ไหนมีอะไรบ้าง

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง
โรงเรียนเจริญดีวิทยาครับ
เวลาพ่อปวดแขนปวดขา

ผมกลับมาก็จะเอายากันยุง
ไปส่งลูกค้าคนที่เขาสั่ง

ผมอยากให้ป่าหายไว
ไวจะได้มีร่างกายแข็งแรง

มีจุดสีดำอยู่กี่จุด

ถูกครับ
ลายจุดบนโต๊ะนี้นะครับมีจุดสีดำ

เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วนะครับหนึ่งข้อนะครับคุณผู้ชม
ครอบครัวของข้าวฟ่างจากปฐุมธานี

รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
แพ็คผงปรุงรสครับ
ตั้งแต่แฟนมาป่วยแบบนี้ทำงานคนเดียวรู้สึกท้อ
ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเยอะมาก
ถ้ามีเงินจะเอาเงินมาขายของ

ตักผงปรุงรสใส่ซองกล่องละสิบซองสองกล่อง
ภายในเวลาสามนาที
เย้

กล่องละสิบซองเป็นที่เรียบร้อย
ปิดเทปใสอย่างดีนะครับ
แต่เวลาเราให้ว่าสามนาที
ต้องอยู่ภายในสามนาทีเท่านั้นนะครับ
น้องเนาะทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้หรือไม่ได้
เวลาสามนาทีแต่ใช้ไปทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสามสิบเอ็ดวินาทีครับ
ยังมีเวลาเดินดมกลิ่นชีสอีกนานแม่
มะไม่น่ารีบเลย
ยังมีเวลาชิวอีกได้ตั้งเยอะ
ก็ทำได้แล้วก็เวลาก็ยังเหลืออยู่นะครับ

เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วนะครับคุณผู้ชมสองข้อ
ครึ่งทางแล้วได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
สองข้อแล้วนะ

และอยากให้มีรอยยิ้มอีกเยอะเลยนะครับในวันนี้

ข้อต่อไปถ้าทำได้นั่นหมายความว่าหนึ่งหมื่นบาทนี่พุ่งขึ้นไปหนึ่งแสนบาทเลยทันที
แล้วมีโอกาสลุ้นเงินล้านกลับไปบ้านด้วยในวันนี้นะครับครับผม

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องวงดนตรีล็อกครับ
ผมอยากกลับมาเดินได้มีร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมครับ

หารายได้เสริมเพื่อมาช่วยเมียอีกทางหนึ่ง
ด้วยการรับยานยงมาขาย

นักร้องคนใดต่อไปนี้อายุมากที่สุด

อายุมากที่สุดในตัวเลือกทั้งสี่คนนะครับ
พี่ตูนบอดี้แลมเกิดปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง

ปัจจุบันอายุสามสิบเก้าปี
หนุ่มกะลาครับเกิดในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ปัจจุบันอายุสามสิบแปดปี
แล้วส่วนพี่แบงค์วงแคสครับเกิดในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปี
มีอะไรจะบอกขอโทษพี่ตูนไหม
มีครับ ผมจำไม่ได้ครับ

แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสน
ในข้อต่อไปมาฟัง

ข้าวฟ่างก็ไปสวดมนต์ขอพรอะไรอยากให้เขาหายอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้เราก็มาช่วยแบบทำซื้อนู่นซื้อนี่มาให้มันกิน

สติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่บนมอเตอร์ไซค์ตำแหน่งนี้
มีข้อความว่าอะไร
ตอบข้อสี่ค่ะสู้ชีวิตไม่คิดสู้เมียค่ะ

ผิดนะครับ

ที่ติดอยู่บนมอเตอร์ไซค์ตำแหน่งในภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่ทางบ้าน

ไม่เป็นไรเนาะมาเนาะ ตอนนี้เราทำไปได้ ไม่เป็นไรค่ะ
ข้อนะครับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นสรุปกันก่อนว่าครอบครัวของน้องฟ่างนะครับจากปฐุมธานีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
อย่างที่บอกนะครับว่า เรายังมีของขวัญสุดพิเศษนะครับนั่นก็คือกล่องโบนัส ที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเลย
วันนี้นะครับตอบถูกไปสองข้อเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ได้กุญแจต่อชีวิตไปสองดอก
ซึ่งมีเวลาดอกละ ยี่สิบ วินาที รวมเป็น สี่สิบ วินาทีครับ ในสองดอกนี้นะ คือโบนัสและก็คือกำไรที่เราจะได้กลับไปบ้าน

ต้องไขให้ให้ออกก่อนนะครับคนที่สองจึงจะมีสิทธิ์หยิบดอกที่สองไปไขต่อเลย นะฮะ ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะครับว่ากุญแจสองดอกนี้มีเวลารวมทั้งสิ้นสี่สิบวินาที
แล้วถ้าขายได้แล้วเนี่ยในตู้โบนัสทั้งสี่ใบนี้นะครับ

เธอยังสองลูกมาพุ่ง

เดาก่อนว่าในตู้แรกนี้คุณจะได้อะไร

ตู้ที่สองนะฮะ ว่าจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่

เขาตั้งเป้าเอาไว้ว่าได้โบนัสหนึ่งหมื่น

ผมรู้ว่าคาใจกันแน่ๆใช่ไหม

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ข้าวสารหนึ่ง

ที่แรกมาอาจจะเดินไปนู้นนะเนาะแล้วไง
หนึ่งหมื่น
บาทอยู่ตู้ที่สี่นั่นเอง
นะครับ คุณผู้ชมครับมาสรุปกันก่อนนะครับ
ครอบครัวของน้องข้าวฟ่างจากปฐุมธานีนะครับ
ได้ทุนไปต่อชีวิตพร้อมกับโบนัส
รวมแล้ว สองหมื่น บาท
วันนี้ถือว่าเรามาเปิดดวงกันนะครับ
แล้วก็มาใช้โอกาสกันแบบเต็มที่เลยในวันนี้นะครับ
นี่คือขวัญและกำลังใจของครอบครัว

ที่ทำให้ผู้ชายคนนี้นะครับ

ล้มแล้วสามารถลุกขึ้นยืนได้
ก็มาจากกำลังใจของคนในครอบครัว

เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีของคนสู้ชีวิตจริง

คำว่าโชคชะตาแพ้ทางคนจริง
ผมเชื่อนะครับว่าเรื่องราวของข้าวฟ่างจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนได้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิต
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของน้องข้าวฟ่างจากปฐุมธานีไว้กับแฟนรายการเกมต่อชีวิตด้วยนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
มามอบสิ่งดีและมาเล่าเรื่องราวชีวิตให้เราขอบพระคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พ่อเขาก็มีความจำเป็นจะต้องไปรับจ้าง

ผมชอบอยู่บ้านหลังนี้ครับ
เวลาพ่อผมไม่อยู่ผมก็คิดถึงครับ
ผมจะเรียนเก่งๆมีเงินเยอะๆ
และพ่อจะได้มาอยู่กับเรา

ภายในเวลาสามนาทีครับ
มัดเลยย่าเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยตูน โอ้ย